คุณผู้ชมครับมาดูประเด็นเรื่องของการตรวจสอบ
วันนี้น่าจะมีความคืบหน้าจากฝากฝั่งของกรกตด้วย
เพราะว่าหลังจากที่มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้ว
วันนี้จะมีการประชุมกันอีกครั้งนะครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทางพักอนาคตใหม่นั้น
ทางเลขาธิการพักอนาคตใหม่นายปียบุตรแสงกระหนกกุล
ก็ได้รับมอบหมายจากนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ให้นำเอกสารหลักฐานออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงต่อสื่อมวลชน
ที่แสดงให้เห็นนะครับว่านายธนทรและภรรยา
ซึ่งประกอบธุรกิจสื่อและทำให้อาจเข้าข่ายลักษณะต้องห้าม
ของการลงสมัครรับเลือกตั้งให้กับมันดาของนายธนทรเรียบร้อยแล้ว

แล้วก็ถือว่ามีผลสมบูรณ์ทางกฎหมายและบุคคลอื่นตั้งแต่วันนั้น
ซึ่งถือว่าเป็นการโอนภายหลังเดินทางกลับ
จากการหาเสียงที่จังหวัดบุรีรำ

แล้วก็มีหลักฐานเป็นใบเสร็จค่าทางด่วนนะครับ
พร้อมกับระบุว่าเรื่องนี้ควรจะยุติไปแล้ว
แต่กลับมีกระบวนการร้องเรียนต่อกรกต.
เพื่อหวังว่าจะไม่ให้นายธนทรเป็นสอสอ
และที่ผ่านมาไม่เคยถูกเรียกให้ไปชี้แจงข้อเท็จจริง

ใช้เป็นหลักฐานประกอบการพิจารณาต่อไปนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทางกรกตเองก็ต้องบอกว่า

ตั้งคณะกรรมการออกมาก่อนหน้านี้แล้ว
และค่าตรวจสอบแล้วผลมันเป็นอย่างไร

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ใบส้มไว้ก่อน
แล้วก็มีการตรวจสอบทีหลังอะไรเนี่ยนะครับ

รีกิจวัฒนะอดีตผู้สมัครสอสอภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ได้เข้ายื่นเรื่องขอให้สารรัฐธรรมนูล
มีคำสั่งไม่รับคำร้องของกรกต.
ที่ขอให้สารวินิจฉัยสูตรการคำนวณสอสอบัญชีบรายชื่อ

สารเคยวินิจฉัยไม่รับคำร้องของกรกต.
ในคำร้องลักษณะเดียวกันนี้มาแล้ว
เพราะกรกตไม่สามารถร้องให้สารวินิจฉัย
การคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ได้

และส่วนตัวเห็นว่ากรกตยังไม่เคยใช้สูตรใดในการคำนวณ
ดังนั้นจึงยังไม่มีมูลที่จะอ้างว่ามีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ
แต่ทางกรกตก็บอกว่าก็ต้องยื่นร้องต่อสารนี่แหละครับ
เพราะว่ามีคนร้องเรียนเข้ามาก็ต้องดำเนินการให้ถูกต้องนะครับ